เป็นคลิปเหตุการณ์ที่พูด คลิปเหตุการณ์ที่ถูกพูดถึงอย่างมากนะครับ

เดินขึ้นมาอยู่ประมาณริมบ่อน้ำนะครับ
ที่มหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตพระราชวัง สนาม จันทร์เนี่ยฮะ ตัวใหญ่ ใหญ่กับจระเข้

นี่นะครับ เขาไม่กลัวกันเลยเนอะ นี่ เห็นไหมฮะ อ่า ตัวเล็กตัว
ระหว่างตัวเงินตัวทองขนาดใหญ่เนี่ยครับ

ทอง ก็ เรียกว่าลุมเห่านะฮะ บางจังหวะนี่พยายามจะเข้าไปประชิดนะครับ
จะไปกัด ซึ่งตัวเงินตัวทองบางตัวคาบปลาไว้เอาลองดูสิ น้ำ
มาแล้วมา มาแล้วครับนี่นะฮะ
ตัวยาวมากอะ เนี่ยฮะ มันกัดไหมอะ
เขาไม่กัดนะคุณนี่นี่นี่ปะทะกันนะปะทะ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

คือก็เป็นการต่อสู้ปะทะกันระหว่างหมาหมู่กับเฮียหมู่นะฮะ
คือเฮียล้วนๆละอันนี้ไม่มีตัวอื่นแล้วฮะ ตัวเฮีย ล้วน แต่เขาเฮียเขาไม่ เฮียไม่ลุมนะ
ใช่ เหี้ยมไม่รุมอ่า แต่ส่วนใหญ่เวลาคนรุมเนี่ยเขาเรียกเขาเรียกหมา เนี่ยหมารุม ฮะอะโอเค
ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา